หลังจากที่ใช้ความนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวมานานนะคะ
ล่าสุดก็ถึงคราวที่หนุ่มปีเตอร์คอปเดเรนดอลต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะว่าเพราะอะไร
ทำไมถึงปิดฉากความรักระหว่างเขาและสาวพลอยพลอยพันธุ์
ทั้งที่มีโซ่ทองคล้องใจอยู่แล้วถึงสองคนนะ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่คุณปีเตอร์ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้
โดยให้เหตุผลว่าที่ต้องเลิกรากันไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนอยู่ด้วยกันมีการทะเลาะกันบ่อยมากจนไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณปีเตอร์บอกว่าจะไม่ทิ้งภรรยาและลูกๆทั้งสองคนอย่างแน่นอนค่ะ ผมรู้ตัวนะครับตอนนี้ทุกวันนี้รู้ตัวว่า
เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ย ตีความ บางอย่างที่มันไม่ตรงทุกอย่างครับทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะครับผมก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดมากนะครับแล้วก็ขอโทษเป็นทางการอีกทีครับ ออกมาเปิดใจถึงประเด็นที่ค้างคามานานนับปี

กับปมชีวิตคู่ระหว่างเขากับภรรยาสาวพลอยพลอยพันธุ์
โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศลั่นว่า
ขอจบเส้นทางรักกับนักร้องนักแสดงหนุ่ม
เหลือแค่รอเซ็นเอกสารเท่านั้น
ล่าสุดปีเตอร์ออกมายอมรับว่า
เป็นคนเอ่ยปากขอหย่ากับฝ่ายหญิงเอง

และเห็นว่าหากอยู่ด้วยกันต่อไปก็คงไม่รอด
แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องมีมือที่สามอย่างแน่นอน
ส่วนความสัมพันธ์ของเขากับแอนนี่

ปีเตอร์ย้ำว่าสถานะเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานเท่านั้น

หากเลิกรากันอย่างเป็นทางการแล้ว

และจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทางการศึกษาให้ลูกๆ
พร้อมเตรียมซื้อบ้านหลังใหม่ให้อีกฝ่ายด้วย

คงต้องมีการคุยแบบชัดเจนอีกครั้ง
ก่อนจะเอ่ยปากถึงการเซ็นเอกสารหย่าว่า
ยังไม่มีการตกลงวันใด
เนื่องจากเจ้าตัวยังยุ่งเรื่องทำรายการ

ตอนนี้ผมบอกว่าเพื่อความสบายใจอย่างนี้ครับ

ถ้ามันอยู่ไม่ได้คือไม่ต้องคอยท้อกันต่อหน้าลูกดีกว่า
ถ้างั้นคือถ้ามันอยู่กันไม่ได้แล้วมันต้องทะเลาะกันตลอดเวลา

แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคือยังไง
ก็คือผมก็จะดูแลอยู่แล้วครับ

นะครับก็คือเดี๋ยวผมซื้อบ้านให้ใหม่เลยนะครับ
ค่าเลี้ยงดูแลผมจัดเต็มอยู่ตลอดเวลาการศึกษา
นี่ไม่ต้องห่วงครับผมก็ต้องจ่ายเต็มอะไรครับ

แล้วก็ซื้อสองหลังเล็กๆอย่างเงี้ยให้มีที่อยู่กันทั้งคู่
อย่างเงี้ยครับ ค่าเลี้ยงดูนี่ให้เราได้บอกไหมคะว่าจะให้เดือนเท่าไหร่ยังไง

ให้เขาแบบว่า ได้ได้เห็นว่าคือมันมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับ

ก็แค่ คือผมก็แค่คิดว่าคืออยากจะช่วยเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเลี้ยงด้วยกันไม่ได้ก็แบ่งกันเลี้ยงก็ได้

แต่ว่าก็คือผมก็อยากจะแบบว่าอยู่ตอนที่เขาโตด้วยไงครับ
มันไม่มีพ่อคนไหนไม่อยากช่วยเลี้ยงลูกหรอกครับ

การที่จะเริ่มอะไรบางอย่างกับอีกคนนึงเนี่ยครับ

มันเป็นเรื่องที่จริงแล้วมันพิเศษมากไงครับ

คือถ้ามันไม่มีลูกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ
พอมีแบบว่าเด็กมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องคิดแล้วคิดอีก
แล้วก็ลำบากใจกับทุกอย่างที่ทำนะครับ
ในเมื่อแบบว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเลือกคู่ชีวิตแล้วเนี่ยครับ
มันก็เป็นเรื่องที่มันมีความรู้สึกดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยก็คงยากที่จะลืมครับ
ถ้าทุกคนลองคิดดูดีๆครับย้อนเวลากลับไปนะครับ
ผมเปิดเผยทุกคนที่ผมเป็นแฟนด้วยนะครับ
ผมไม่มีแบบว่ามีแฟนคนหนึ่งแล้วก็ไปเจ้าชู้เจ้าชู้เจ้าชู้อย่างเงี้ยไม่เคยมีนะครับ
อันนี้เป็นหุ้นส่วนแต่ว่าเป็นหุ้นส่วนคนสุดท้ายที่เข้ามาตอนหลัง
ทั้งนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามอย่างไบเกอร์สาวแอนนี่ก็ขอโทษสังคมที่ทำให้เข้าใจผิด
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่คิดแทรกเข้ามาในชีวิตคู่ของพลอยและปีเตอร์อย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องภาพหลุดที่ออกมานั้น เจ้าตัวชี้แจงว่าเป็นทริปที่ไปกันหลายคน และที่ซ้อนท้ายปีเตอร์เพราะรถเธอเสีย
ก่อนจะชี้แจงเรื่องที่โอบฝ่ายชายก็เพื่อความปลอดภัยค่ะ เรื่องของแอนกับพี่ปีเตอร์คือเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นนะคะ ขอโทษสังคมที่